วันนี้เราต้องจับตาไปที่เรื่องของพลังงานคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าจะมีการหยุดซ่อมแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติ
ซึ่งมีผลกระทบกับการจ่ายไฟให้กับประเทศไทยนะครับ
ปัจจุบันนี้ครับสัดส่วนเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้า
เราพึ่งพิงแหล่งก๊าซธรรมชาติสัดส่วนร้อยละเจ็ดสิบของการผลิตทั้งหมดครับ
แต่ว่าทุกปีจะมีการปิดซ่อมหยุดซ่อมแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติ
และปีนี้จะมีการหยุดซ่อมถึง สิบห้า ครั้ง
ซึ่งถือว่าเป็นสูงที่สุดในประวัติการนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

แหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยหยุดซ่อมบำรุงไปแล้ว สาม ครั้ง
แต่ไม่ส่งผลกระทบมากนัก เพราะมีแหล่งก๊าซอื่นๆทดแทน
แต่ครั้งที่สี่จะเป็นการปิดซ่อมบำรุงของแหล่งยาดานาในเมียนมา
ส่งผลให้ก๊าซธรรมชาติหายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ส่งผลต่อกำลังการผลิตไฟฟ้าประมาณ หกพัน เมกะวัตต์
จากนั้นแหล่งนี้จะหยุดซ่อมบำรุงอีกสองครั้งในปีนี้
คือระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน
และอีกสองวันในช่วงเดือนธันวาคม
แหล่งก๊าซธรรมชาติที่หยุดซ่อมบำรุงและส่งผลกระทบต่อการผลิตไฟฟ้าของไทยอีกครั้ง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคม
ส่งผลให้ก๊าซหายไป สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
แหล่งนี้อยู่ระหว่างเลื่อนปิดวันซ่อมให้เหมาะสม
เพราะจะส่งผลต่อการผลิตไฟฟ้าในภาคใต้ที่กำลังผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ
รวมแล้วในปีนี้จะมีการหยุดซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซ สิบห้า แหล่ง รวม สิบแปด ครั้ง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หยุดซ่อม สิบสาม แหล่ง รวม สิบหก ครั้ง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หยุดซ่อม สิบสี่ แหล่ง รวม สิบเก้า ครั้ง
ซึ่งปีนี้ถือว่ามีแหล่งก๊าซซ่อมบำรุงมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์
แต่ถ้าพิจารณาแล้วแหล่งก๊าซที่ปิดซ่อมและมีผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าของไทยมากที่สุด
โดยมีกำลังการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์
ขณะที่ความต้องการใช้ใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย เมกะวัตต์
และเติบโตเฉลี่ยร้อยละห้าต่อปี
หากแหล่งใดหยุดจ่ายก๊าซก็จะมีผลกระทบทันที
รวมทั้งแหล่งก๊าซในเมียนมาที่สนับสนุนก๊าซให้โรงไฟฟ้าภาคตะวันตกเป็นหลัก
เมื่อแหล่งหนึ่งหยุดซ่อมบำรุงใหญ่ อีกแหล่งก็ต้องหยุดตามไปด้วย
ซึ่งจะส่งผลให้ก๊าซหายไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์
โดยในช่วง สาม ปีนี้มีกำหนดหยุดซ่อมรวมถึง สิบ ครั้ง
แต่ละครั้งเราจะต้องใช้น้ำมันที่มีราคาสูงกว่าผลิตกระแสไฟฟ้าแทน
ซึ่งส่งผลให้ค่าไฟฟ้าสูงตามขึ้นไปด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน